ถึงน้องเบเน่เด็กหญิงวัยสี่ขวบเนี่ยนะคะ
น้องมีอาการเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงขั้นรุนแรงเลยคุณผู้ชม
แล้วแม่น้องบอกว่าจริงอยากได้เครื่องช่วยหายใจ
ใครมีพอส่งต่อได้ไหมคิดดูสิทุกวันนี้นะ

ยายทวดเนี่ยรักรักน้องเบเน่มาก
ฟังเสียงคุณยายทวดหน่อยละกันค่ะ
รักหลานมากเลยอยากได้หลานมาอยู่ที่บ้าน
แต่ไม่มีปัญญาจะซื้อเครื่องตั้งสองแสนครับ
อยากให้หน่วยงานช่วย บริจาคเครื่องให้ยายหน่อย
ยายอยากได้หลานมาอยู่บ้านค่ะ
โอ้โหคุณยายทวดคุณตาทวด
นั่งอยู่ยกมือไหว้แล้วก็ร้องไห้
ยายบอกตรงเลยนะไม่มีปัญญา
ซื้อเครื่องช่วยหายใจค่ะสองแสนกว่าบาท
แล้วก็เลยมีการโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะ

แล้วมีเครื่องช่วยหายใจเก่าเหลือใช้
เอาตรงนะคุณผู้ชมมันดู ยาก บริจาค เครื่อง ให้
แต่ดิฉันเชื่อว่าแฟนข่าวไทยรัฐทีวีที่ดูข่าวหรือว่าดูคลิปที่มีการแชร์อยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ

แล้วใครที่ไม่ได้ใช้แล้วช่วยส่งต่อหน่อยได้ไหม
ให้กับน้องเบเน่เด็กหญิงวัยสี่ขวบ
น้องเบเน่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงขั้นรุนแรงเลยนะ
นักข่าวของเราเนี่ยไปหาเลยไปหาคุณแม่ของน้องเบเน่ค่ะ
คุณแม่สายชนไปที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ

เล่าให้ฟังบอกว่าคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
กับพ่อน้องเบเน่ตอนที่น้องอายุหกเดือน
แล้วอาการของน้องเริ่มมาสังเกตตอนสิบเอ็ดเดือน
คุณผู้ชมปกติเด็กสิบเอ็ดเดือนเขาจะเริ่มตั้งไข่
คือเริ่มยืนแล้วเริ่มยืนแล้วปล่อยมือแล้วทรงตัว
แต่สิ่งที่คุณแม่สังเกตว่าเอ๊ะทำไมเบเน่ไม่ตั้งไข่เหมือนเด็กทั่วไป
แต่อาการมันมาชัดตอนสองขวบค่ะ
เพราะอะไรสองขวบแล้วน้องเบเน่ยังไม่ก้าวเดิน
ปกติเด็กขวบกว่าจะก้าวเดินได้แล้วนะ
ทีนี้แม่ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลบุรีรำ
แล้วก็ ส่งตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล มหาราชที่ โคราชนะคะขอให้ขึ้นชื่อให้ลูกแล้วค่ะ
แล้วหมอก็บอกว่าเบเน่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ต้องนอนที่โรงพยาบาลสองเดือนกว่านะ
แล้วน้องต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเลยค่ะ

พอน้องออกจากโรงพยาบาลก็ฝากให้คุณตาทวดคุณยายทวดดูแล
เพราะตัวคุณแม่เองก็ต้องไปทำงานที่กรุงเทพก็กลับมาสักสองสามเดือน

จนตุลาคมอาการลูกซุดไปเรื่อย
หมอบอกว่านี่ถือว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงระยะรุนแรงนะคะ
แล้วหมอบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าจะให้น้องเบเน่กลับมาที่บ้านเนี่ย
ที่บ้านต้องมีอุปกรณ์ต่างพร้อม

ทุกวันนี้แค่ค่าเดินทางมาหาลูกเนี่ย
ก็เอามาจากเบี้ยคนชะลาของตาทวด

ขอยืมจนกว่าน้องเบเน่จะไม่อยู่

โอ้ยายทวดเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะ
ห่มร้องไห้แล้วก็รักหลานคนนี้มาก

หรือว่าอยากที่จะบริจาคช่วยเหลือยังไง
ก็สามารถติดต่อไปที่ครอบครัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ